อ่านเจอข่าวจากที่อื่นๆ เลื่อนเลยไม่

พื้นที่ไหนเราควรจะป้องกันยังไงเรามีเจลไหมเรามีมาร์กไหม
แมสไหมแมสเขาขายกันยังไงควรจะซื้อตุนให้ลูกค้าไหม
ซื้อเจลให้ลูกค้าไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คิดในมุมของเราแค่
แค่นั้นเองใช่ไหมคะ ก็คือเห็นของคนอื่น

เบิ่งแต่ตัวหนังสือเนี่ยค่ะว่าเกิดใกล้บ้านนี่ก็โอ้โหตื่นแล้วพี่ตกใจแล้ว
ใช่ไหม โพสต์ต่อเลยโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลย

แล้วเราก็ไปสืบหน้าที่ของเราก็คือ

ไอ้ตัวเราก็หาข่าวเราก็ไม่ได้มาวนอ่านนะ

ไม่ไม่แล้วก่อนก่อนก่อนที่ก่อนที่เราจะแชร์ตัวนี้ขึ้นมา
เราไปเจอข่าวหรือไปเจอข้อมูลอะไรยังไงมา

เราตามข่าวอยู่แล้วเราทำมาค้าขายเนี่ย

เราต้องเจอคนเยอะคนต้องมาจับสินค้า
เราจะระวังตัวยังไงใช่ไหมลูกค้าของเรา

ไหนจะคนงานที่ไปกับเราอีกละกี่คนกี่ชีวิต

สินค้ามันก็เป็นอย่างนี้ที่พี่พวกพี่เห็น
คนต้องมาจับอย่างเงี้ไวลงไวรัสเราจะทำยังไง
แมสเราจะทำยังไงซื้อพอไหม

ดูกันต่อไป
โพสต์ข่าวปลอม
ส่วนใหญ่จะเป็นการโพสต์ใน สร้างความตื่นตระหนก

แล้วก็มีการนำตัวของคนที่เกี่ยวข้องทั้งพนักงานคนขายอะไรประมาณสี่สิบกว่าชีวิตเนี่ย
เอาไปติดตามเอาไป กักตัวไว้นะครับ
ก็ทำให้ พี่น้องประชาชนก็ตื่นตนกนะครับเพราะเนื่องจากว่าอยู่กลางกรุงเทพ
แล้วก็เป็นพื้นที่สาธารณะที่มีคนสัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก
ช่วงนั้นก็เห็นว่ามีการแชร์ข่าวนี้กันเยอะแต่ว่าต้องเรียนว่างานพวกนี้ก็ไม่ได้ง่าย
เขาก็ให้ความสำคัญในเรื่องของข่าวปลอมการ ให้ความรู้นะครับ
เขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะจะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยทางกระทรวงทำงาน
นอกจากกับเจ้าหน้าที่ของปอทสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่งวันนี้ก็เป็น Twitter ถ้าถามผมว่าเป็นรายแรกนะครับ ที่เราดำเนินการติดตามข่าวปลอมจาก Twitter ได้